สัปดาห์นี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจการทำกระเป๋านะครับ
บอกว่าตอนนี้ต้องมีการสร้างกลยุทธ์ใหม่ขึ้นมา
เพื่อสู้กับกระแสตลาดที่อาจจะเป็นช่วงของเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เขามีการปรับกลยุทธ์ทั้งเรื่องของการใส่ไอเดียที่ฉีกแนวแตกต่างกันเข้าไปในตอนนี้
ผู้ประกอบการเองต้องมีการปรับตัวอย่างมากทีเดียว
รวมทั้งต้องมีการสร้างคุณค่าให้กับสินค้า
ให้ผู้ซื้อรู้สึกรู้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราซื้อไป

เป็นเพราะอะไรติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสสีสันลวดลายแปลกตาแต่ละใบไม่มีลายซ้ำกันเลยนะคะ เพราะว่าทำขึ้นด้วยมือทีละใบค่ะ ชาติชายชัยยนต์อดีตเคยทำงานด้านภาพยนตร์ก่อนผันตัวมาทำกระเป๋าภายใต้แบรนด์เปาเบ
ธุรกิจเป็นของตัวเอง สาเหตุที่เลือกทำกระเป๋าก็เพราะมองว่าลูกค้าสามารถซื้อไปเป็นของขวัญได้
ไม่มีข้อจำกัดเรื่องไซส์นั่นเองค่ะ
แต่การที่กระเป๋าจะขายได้นานนะคะเจ้าของธุรกิจบอกว่า
จะต้องมีคุณค่าของตัวสินค้าเอง
และไม่เน้นความเป็นแฟชั่นมากเกินไปค่ะ
ก่อนนี้เราทำงานเสื้อผ้าให้กับภาพยนตร์ใช่ไหม
กระเป๋าที่เป็นแบบ hand prop ของนักแสดงอะไรเงี้ย

เราก็เลยคิดว่าถ้าไอเดียที่เราจะกลับมาทำกระเป๋า

อันดับแรกแม่งแบบมีคุณค่าพอที่จะไม่ทิ้ง
อันดับสองถึงต้องทิ้งมันต้องย่อยสลายได้อะไรอย่างเงี้ย
จุดเด่นของกระเป๋าเป่าเบนะคะคือทำจากผ้าแคนวาส

และผ่านการเพนติ้งจากสีที่ผสมขึ้นเอง
ทำให้โทนสีที่ได้เป็นสีเฉพาะตัว
หาได้ในแบรนด์นี้เท่านั้นค่ะ
เราคิดว่าคนชอบเพราะว่ามัน
อะไรอะแน่นอนมันแตกต่างจากตลาดแน่ๆ
มันตอบไอเดียเราแรกที่เราคิดถึงว่า
เราอยากให้กระเป๋าเรามีคุณค่ามากพอที่
ที่คนจะทิ้งมันยากลงอะ

พอมันเป็นเทรนด์เนี่ยโอกาสทิ้งมันสูง

นับ ยี่สิบสามสิบ ปีอะไรเงี้ย

ต้องเริ่มจากการลงสีขาวรองพื้นบนผ้าแคนวาส
จากนั้นจึงทาสีตามที่ต้องการ
โดยแต่ละครั้งจะต้องทิ้งเวลาห่างกันประมาณ สิบ นาทีค่ะ

แล้วตอกแบนเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ
กระเป๋าเหล่านี้วางขายอยู่ที่หน้าร้านที่ตลาดนัดจตุจักรวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ราคาเริ่มตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและก็รูปแบบค่ะ
ลูกค้ามีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจชะลอตัวทางร้านยอมรับว่ายอดขายปรับลดลงค่ะ
แต่พยายามแก้ไขโดยการควบคุมต้นทุนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะรักษาให้แบรนด์เปาเบสามารถฟันฝ่าวิกฤตช่วงนี้ต่อไปให้ได้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน